คุณผู้ชมคะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อด่าหมาเนี่ยถูกแทงตายเลยนะคะ
มีผู้ชายวัยรุ่นคนนึงอายุสิบแปดยังเป็นเยาวชนนะ
ก็ต้องใช้นามสมมุตินะคะในเอเขาเมาแล้วเขาก็บอกว่าเห็นรอปภตลาดนัด
หัวหินประจวบคิริขันนะคะถูกหมาชื่อว่าเจ้าผักบุ้ง
เป็นหมาเพศเมียที่เขาเลี้ยงเอาไว้ตั้งแต่เล็กเขารักมาก
หมามันเห่าเห่าใส่รอปภรอปภยืนด่าหมาเขา
เขาอ้างว่าเนี่ยด่าหมาเขาแบบเสียหายหาย ด่าหมาจนหมาเสียหาย
โมโหมากค่ะคว้ามีดแทงเสียชีวิตคาที่เลยนะ
ตำรวจภูทรหัวหินก็เลยควบคุมตัวนะคะในเอนามสมมุติอายุสิบแปด
เป็นพ่อค้าร้านขายของราคายี่สิบบาททั้งร้านนะคะ
เป็นผู้ต้องหาใช้มีดแทงนายกิติศักดิ์ผ่องใสหรือในหลวง
อายุสามสิบเก้าปีเป็นรอปภเฝ้าตลาดนัดนะคะ
แทงจนรอปภเขาเสียชีวิตเลยอะเหตุการณ์เกิดขึ้นในตลาดนัด
โนเสาร์ใหม่หมู่บ้านเขาน้อยเขตเทศบาลเมืองหัวหิน
จังหวัดประจวบคิริขันนะคะก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
ในเอรับสารภาพนะคะว่าใช้มีดแทงนายกิติศักดิ์รอปภตลาดจริง
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยยอมรับว่าไปดื่มเหล้ากับเพื่อนแล้วก็เมา
เดินเข้าไปในตลาดนัดไปที่ร้านที่นายกิติศักดิ์ยืนเฝ้ายามอยู่
เดินมาดูว่าเป็นใครแล้วจังหวะนั้นแหละเจ้าผักบุ้ง
สุนัขพันธ์ไทยเพศเมียที่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กนอนเฝ้าร้าน
เห่านายกิติศักดิ์เสียงดังนายกิติศักดิ์ไม่พอใจยืนด่าหมา
ในเอนามสมมุติคนนี้บอกว่าโกรธมากเลยอะเพราะว่านายกิติศักดิ์ด่าหมาเขาแบบ
หมาเสียหายเลยด่าแบบเสียหายหายก็เลยทะเลาะกับนายกิติศักดิ์
นายเอนามสมมุติบอกว่าโมโหมากค่ะบันดาลโทสะหยิบมีดปอกผลไม้ในร้าน
แทงเข้าไปที่คอเลยนะแล้วก็แทงไปที่ตัวนายกิติศักดิ์แบบไม่ยั้ง
นายกิติศักดิ์ล้มลงเสียชีวิตค่ะที่อยู่ตรงนั้น
ตัวเองก็กลับเข้าไปนอนในร้านสุดท้ายตำรวจมาจับตัวได้นะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่ตลาดนัดไดโนเสาร์จุดที่เกิดเหตุนะคะ
ไปคุยกับนางรัชนีจันนวลอายุหกสิบเจ็ดปี
ย่าของผู้ต้องหาที่อยู่ในร้านขายของเบตเตอร์เล็ต

ผักบุ้งอายุสามปีแล้วก็นอนอยู่ใกล้
ในร้านเนี่ยค่ะเลี้ยงสุนัขเอาไว้ห้าตัว
คุณย่ารัชนีบอกว่าหลานชายช่วยย่าขายของ

หลานไม่เคยทะเลาะกับใครเลยจริง
โดยเฉพาะนายกิติศักดิ์ที่เป็นรอปภก็ไม่เคยทะเลาะกันนะ
ย่าตกใจมากว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไง
ทุกวันเวลามาเก็บค่าดูแลในตลาดก็ยังให้ทีละยี่สิบ
ผักบุ้งก็เห่าตามธรรมชาติธรรมดาของสุนัขอะ
ย่าบอกเสียใจมากค่ะที่เกิดเหตุการณ์นี้
แล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
เป็นคนดีอะไม่เคยไปเที่ยวไหนหรอก ไม่มีเรื่องยาเสพติดไม่มี ก็จะมีก็กินเหล้า กับเพื่อนเพื่อนมารับ แค่นั้นเอง ไม่มี แต่ว่าเห่าเห่าแน่นอน
มาที่นี่ก็เห่า มันนอนอยู่เนี่ยพอแกมาแกก็ อย่างเงี้ยให้มันเห่า
แล้วแกก็บอกว่าเองไม่เป็นญาติดีกับกูมั่งเลยเหรอ
ไอ้ผักบุ้งไอ้ผักกาดแกพูดแกชอบพูดอย่างนี้

เขาไม่มีอะไรมันก็เห่าแล้วมันก็จบ
หมามันก็เห่ากันอยู่ทุกวันแกก็มาทุกวัน
เพราะว่าถึงเวลามาเก็บเงินอะ

ไม่ใช่ว่าเจ้าของนัดแกจะจ่ายให้นะเรา
คือเราเก็บเนี่ยแกมาเก็บทุกร้านอะ
แล้วแต่สิบบาทยี่สิบแล้วแต่ให้แก
แกก็มาทุกวันหมามันก็เห่าทุกวัน

เสียใจค่ะขอโทษมากเลย
ขอโทษขอโทษขอโทษสุดๆนะ
เพราะว่าไม่มีจิตใจไม่มีทางนี้

แต่น้องเพชรเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคนเกเล

แต่ก็ไม่น่าจะถึงขั้นต้องไปแทงเขาตายอะนะ
อาจจะด้วยความเมาด้วยดื่มเหล้าด้วย

ไม่ได้เห่านักข่าวของเราด้วยนะ
คุณย่าเรียกมานั่งมันก็นั่งนิ่งแบบนี้ค่ะ

อัธยาศัยดีกับแม่ค้าในตลาดทุกคน
แต่ว่าอาจจะเป็นคนพูดจาเสียงดัง
ไม่ได้เป็นอันทภาณอะไร

นายกิติศักดิ์ไม่ได้มีเงินเดือนประจำ
ก็มีรายได้จากที่แม่ค้าให้เป็นสินน้ำใจ

ก็จะช่วยดูแลข้าวของความเรียบร้อย

จริงแล้วเขาเมาแต่เขาไม่เคยอารวาสใคร แล้วก็หลานเขาก็ไม่มีคนเลี้ยงเขาตอนนี้เขาต้องเลี้ยงหลานเขาทำทุกวันนี้เลี้ยงหลานเขาเขาเดินเก็บแม่ค้าคนละสิบบาทยี่สิบบาทเพื่อไปเลี้ยงหลานเขา จริงก็น่าสงสาร ใช่น่าสงสารมากแล้วแกก็เป็นคนดีคนหนึ่งในตลาดดูแลข้าวของให้แม่ค้านะ เก็บเงินใครให้ก็เอาไม่ให้ก็ไม่เอา เย็นมาแกก็จะไปแกล้งกินเหล้าอยู่
ส่วนตัวผู้ต้องหาตำรวจสพหัวหินจะนำตัวส่งสารในวันพรุ่งนี้
คุณย่าบอกว่าไม่มีเงินประกันตัวหลาน
ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
รับในความผิดของหลานชาย
ที่ไปแทงรอปภจนเสียชีวิตนะคะ